ถ้าปล่อยให้เขาล้ำเส้น วันหนึ่งเส้นนั้นจะขยับเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆ ถ้าง่ายเกินไป มันอาจจะกลายเป็นความมักง่ายแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ
คำว่ารักสนุกแต่ไม่ผูกพันบางทีเกิดขึ้นกับผู้ชายได้บ่อยกว่าผู้หญิงค่ะ
สุดท้ายความสนุกในวันนี้อาจสร้างความทุกข์ในระยะยาวก็ได้นะคะ
มันเกิดขึ้นแล้วบ่อยและพี่อ้อยได้ยินเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ในเรื่องของการนอกใจ ถ้าเอาแค่ว่านอกใจ มันยังไม่ได้เป็นความผิดอะไร
สมมุติเรามีคู่สมรสอยู่แล้ว คนนี้สวยจังชอบแอบหลงไหลได้ปลื้มติดตามเขามาตลอดอย่างเงี้ย
เป็นชู้ทางใจอย่างเงี้ยกฎหมายไม่มีไปควบคุมที่จะเอาผิด
การที่จะผิดจะต้องเป็นเรื่องของการคบชู้สู่ชายแล้ว เป็นเรื่องของการร่วมประเวณีกัน
แล้วก็เป็นเรื่องของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยกย่อง หญิงชู้หรือชายชู้เยี่ยงสามีภรรยา
พาออกหน้าออกตา พาไปใช้ชีวิตสาธารณะโดยเปิดเผย กฎหมายจะจะเริ่มเข้ามาควบคุม
ในคดีเกี่ยวกับเรื่องฟ้องชู้ฟ้องหย่าเมียน้อยเมียหลวงกันเนี้ยเยอะนะคะ เยอะเยอะมากๆ
ประเด็นต่อมาผู้หญิงชู้คนนั้นน่ะ รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่าตัวผู้ชายมีภรรยาอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่เลยจากที่ทำคดีตัวผู้หญิงมักจะตอบว่าเขาไม่รู้
ถามว่าแล้วเราจะไปพิสูจน์ยังไงอะไอการที่เขารู้หรือไม่รู้มันอยู่ในเนี้ย
เราจะทำยังไงที่จะพิสูจน์ได้ ก็จะต้องพิสูจน์จากองค์ประกอบอื่นๆ
เช่นว่าผู้หญิงคนนี้ เอ่อ ไปทำตัวลับๆล่อๆเช่นบางทีจากการที่ไปติดตามไปสังเกต
เขาจะคอยนัดเจอกันแบบนี้ หรือเราอาจจะเคยเจอในแชทไลน์ที่สามีคุยกันกับตัวผู้หญิงคนนี้
ว่าแล้ว พี่จะมาหาหนูวันไหนล่ะไม่มีเวลาให้บ้างเลยเออแล้วแฟนพี่ว่าไงหรืออะไร
ถ้าเขาคุยลักษณะอย่างนี้ต้องรู้อยู่แล้ว หรือเคยทำอยู่บางคดีที่แบบภรรยาหลวงอย่างเงี้ย
เคยเอารูปโปรไฟล์ครอบครัวขึ้นพอหญิงชู้มาเห็นก็มาแง่งอนว่าไม่ชอบเลยที่ตัวเมียหลวงมาเอารูปครอบครัวขึ้นอย่างเงี้ย
ก็เป็นข้อที่เราไปพิสูจน์ให้ศาลเห็นได้ว่าเขาต้องรู้อยู่แล้วว่ามีภรรยาอยู่แล้วหรือมีทะเบียนสมรสอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปถึงขั้นว่าเขานอนอยู่บนเตียงกันหรอกนะไม่จำเป็นต้องถึงขนาดจะจะบนเตียง
อย่างนี้ฟังก็เข้าใจแล้วว่ามีสัมพันธ์กันถูกไหม แต่เรายังขาดองค์ประกอบในเรื่องว่า
เขาแสดงตนโดยเปิดเผยกับผู้หญิงคนนี้
หรือมีภาพที่เขาไปไหนมาไหนด้วยกัน

คงจะต้องใช้พยานหลักฐานแวดล้อม
ซึ่งก็ต้องพยายามอยู่เหมือนเหมือนกัน
ถ้าเราแต่งงานเราต้องการสร้างครอบครัวนะคะ แนะนำว่าทุกคนควรไปจด
สมรสต่อให้ไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยโอเคเราอาจจะบอกว่า

แต่ว่าถ้าเราไปแสดงการหวงกันแล้ว
มือที่สามยังไม่ไม่แคร์
ที่จะยังมายุ่งเกี่ยวกับสามีหรือภรรยาเรา
คุณจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องคดีเขาต่อศาล
การมีทะเบียนสมรสทำให้คุณเกิดสิทธิ์
นำคดีไปยื่นฟ้องต่อศาลว่าคนนี้คือคนของเรา
แล้วเรามีสิทธิ์ที่ตามกฎหมาย
ที่จะกันไม่ให้เขามายุ่งกับสามีหรือภรรยาของเรา

ทะเบียนสมรสทำให้อนาคตวันข้างหน้า
สามีหรือภรรยาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย
ทะเบียนสมรสเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดสิทธิ์ในการไปเรียกร้อง ในเรื่องของ
การที่จะฟ้องชู้เมื่อเรามีทะเบียนสมรสเราสามารถฟ้องหญิงชู้ให้ใช้ค่าทดแทนให้แก่เราได้คือทำให้ฉันต้องเสียใจทำให้ฉันต้องเสียชื่อเสียง
ทำให้ฉันเป็นซึมเศร้าเสียสุขภาพจิตต่างๆ
หากสมมุติว่าในขณะที่เราอยู่กินกับเขา

เราทำเคยทำงานเป็นแอร์โฮสเตส
เคยทำงานเป็นทนายความมีชื่อเสียงมีเงินทองมีอะไรต่าง
แต่พอเรามาสร้างครอบครัวกับเขา
เราต้องออกมาเป็นแม่บ้านไม่มีรายได้
แล้ววันเนี้ยพอสามีนอกใจ
เราต้องมาหย่าขาดกับเขา
ใครจะอุปการะเลี้ยงดูฉัน
การฟ้องหย่าคุณทำให้เรายากจนลง
ขาดไม่ขาดอุปการะเนี่ย
เรายังมีสิทธิ์ร้องขอให้เขาจ่ายในส่วนนี้ให้กับเราด้วย
แต่หากสมมุติว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ
นอกจากฟ้องเรียกค่าทดแทนไม่ได้แล้ว

นี่คือความสำคัญของทะเบียนสมรส

ตัวบทกฎหมายไม่ได้บอกเลยนะว่าจะฟ้องได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้าน
แต่ว่าหลักการคำนวณของพี่เนี่ยในการทำฟ้อง
พี่ก็จะดูว่าเอ๊ะฝ่ายหญิงจะฟ้องสามี ฝ่ายฝ่ายหญิงแต่งงานกับสามีมาแล้วกี่ปี

เราก็จะมาดูสถาบันครอบครัวก่อน
การกระทำของเขาคนนี้ทำให้ผู้หญิงคนนี้ได้รับความเสียหายเดือดร้อน

นี่คือข้อพิจารณา ว่าเคสนี้ควรจะตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณไหน
สามีอาชีพอะไรเงินเดือนเท่าไหร่

คงจะกำหนดตัวเลขแบบเป๊ะๆตายตัวไม่ได้

แต่เราจะเรียกบอกแล้วแล้วมีขอบจำกัดไหมว่าเรียกได้เท่าไหร่
คุณอยากจะตั้งหนึ่งล้านสองล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านศาลไม่ว่า
แต่ว่าคุณพิสูจน์ได้แค่ไหนว่าคุณเหมาะสมที่จะได้ตามจำนวนที่เรียกจริงๆ

ฟ้องชู้เพื่อเรียกค่าทดแทนเนี่ย

แต่ว่าฟ้องชนะกับฟ้องชนะแล้วได้เงินเนี่ย
มันต้องแยกการพิจารณากันมันคนละเรื่องกัน
ฟ้องแล้วชนะหลายๆคนเนี่ย

เพราะว่าเมื่อชนะนะคะ
ศาลบอกว่าโอเคเราฟ้องเรียกเงินไปหนึ่งล้านบาท

สั่งจ่ายให้ห้าแสนโอเคห้าแสน
เสร็จคดีตัวภรรยาน้อยจะต้องเอาเงินห้าแสน
มาชำระหนี้ให้กับเราตามคำพิพากษาโดยหลักนะคะ
แต่ว่า เมื่อครบกำหนดวันที่ศาลสั่งให้ชำระแล้ว

เราจะต้องไปดูซิว่าเขามีเงินให้ยึดไหม
ตรวจสอบบัญชีธนาคาร เอ๊ะ บัญชีธนาคาร
ไม่มีเงินดูซิมีที่ดินไหมมีคอนโดไหมไม่มีอีก
มีรถมีอสังหามีสังหาริมทรัพย์อะไร
เช่นรถยนต์มอเตอร์ไซค์ที่ปลอดภาระไหม

ก็สวดมนต์ภาวนาอย่างเดียว

ก็ไปเป็นเมียน้อยโดยที่ไม่รู้ตัว

ก็ต้องยอมรับว่ามันมีจริงแล้วมันมีอยู่เยอะด้วย
ผู้ชายบางคนเนี่ยก็อยากได้ผู้หญิงคนนึง
แล้วบอกว่าตัวเองโสดไปโกหกหลอกลวงต่างๆ
สิ่งที่คุ้มครองผู้หญิงที่ไปเป็นเมียน้อยโดยไม่รู้ตัวเลยเนี่ย

คำนี้สำคัญ ในเมื่อถ้าตัวผู้หญิงที่ไปตกไปเป็นบ้านที่สองของคนอื่น
โดยที่ตัวเองก็ใช้ชีวิตโดยปกติเลย
ไม่ได้มีสัญญาณอะไรเลย
เราก็ไปเคยไปเจอพ่อแม่ของสามี
พ่อแม่สามีก็รู้ด้วยว่ามีสองบ้าน
แต่ก็รักลูกชายช่วยปกปิดลูกชาย

ดังนั้นเขาเชื่อโดยสุจริตว่าเขาก็ยังคือบ้านที่หนึ่ง

เขามารู้ว่าแท้ที่จริงสาสามีมีภรรยาอยู่แล้ว

แล้วก็มาฟ้องสิ่งที่จะอ้างต่อศาลเลย
สิ่งที่จะ ต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเองเลย
คือก็ต่อสู้ในเรื่องความสุจริตนั่นแหละ

ตัวผู้ชายที่มาหลอกก็อาจจะถูกฟ้องในเรื่องของการที่ไปละเมิด
ไปโกหกหลอกลวงอะไรเขาด้วยก็ได้ค่ะ
ในเรื่องของการฟ้องชู้และเรียกค่าทดแทนเนี่ยนะคะ
มันจะมีในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าสองสาม นะคะ

ถ้าใครมาเป็นชู้ต่อต่อสามีหรือภรรยา
เรามีสิทธิ์ฟ้องขอให้ใช้ค่าทดแทนเรียกค่าเสียหายต่างๆได้
แต่วรรคสามของมาตรา หนึ่งห้าสองสาม บอกว่า
เว้นแต่ในกรณีที่อีกฝ่ายหนึ่งยินยอม
หรือรู้เห็นเป็นใจในการที่สามีหรือภรรยาของตน

ในทางพฤตินัยเลย ทั้งเธอและฉันต่างก็เลิกกัน
เพียงแต่คุณศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานิดนึงว่า
ยังไงคุณก็มีทะเบียนสมรสที่คาอยู่ถูกต้องไหมคะ
แต่ว่าพอเขาแต่งงานอยู่กินกันมาเรื่อย
จนมีบุตรด้วยกันคุณก็ไม่ได้ไปลาวี
ไม่ได้ไปแสดงการห่วงกันแล้วคุณก็รู้อยู่แล้ว
จริงฟ้องชู้เนี่ย อายุความมันคือหนึ่งปี

ถ้าไม่เคยรู้มาก่อนจะห้าปีก็ยังฟ้องได้
แต่ถ้ารู้อยู่แล้วแต่แรกเนี่ยคุณต้องฟ้องภายในหนึ่งปี

ถ้าไม่ฟ้องก็ถือว่าขาดอายุความ
แต่กรณีแบบเนี้ยนอกจากอาจจะเข้าเรื่องของการขาดอายุความแล้ว
อาจจะเข้าในลักษณะที่ว่ายินยอมให้สามีมีภรรยาใหม่ก็ได้
ก็จะสิ้นสิทธิ์ในการฟ้องเรียกค่าทดแทน
ภรรยาหลวงที่ฟ้องร้องภรรยาน้อยเนี่ย
ในเรื่องของการเป็นชู้เพื่อเรียกค่าทดแทน
ในขณะเดียวกันตัวเองใช้วิธีเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาด้วย
ใช้วิธีไปโพสต์ประจานทางโซเชียลด้วย
กับว่าตัวเองเลือกใช้วิธีในการปกป้องเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง
เส้นทางคือ หนึ่ง เส้นทางสาร

เส้นทางกระทำร้ายต่อเนื้อตัวร่างกาย
เส้นทางทางศาลเนี่ยก็พิจารณาไป
แต่การที่ไปประจานเมียน้อยผ่านโซเชียล

ข้อหาก็คือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
ไปทำร้ายร่างกายก็เป็นความผิดต่อกฎหมายอาญา
ดังนั้นเมียหลวงก็ต้องรับผลในส่วนตรงนี้

ก่อให้ภรรยาน้อยเกิดสิทธิ์ในการที่จะฟ้องคุณเหมือนกัน
เขามีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเขาเองเหมือนกัน

เมื่อภรรยาหลวงถูกดำเนินคดี
แต่ว่าอาจจะสู้ในเรื่องของการบันดาลโทสะ
ศาลก็จะกำหนดโทษที่น้อยลงเบาลงก็ได้
แต่ศาลจะรับฟังหรือไม่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ดังนั้นก็ไม่แนะนำให้ไปใช้วิธีแบบนั้น
ก็ฝากเอาไว้นะคะในเรื่องของการทำลายสถาบันครอบครัว
หากว่าเรารู้อยู่แล้วนะคะ
ที่เราจะเข้าไปสร้างความร้าวฉาน
ก็อยากให้พิจารณาในเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็เราอาจจะถูกฟ้อง

เรียกค่าเสียหายในส่วนต่างๆตรงนี้ได้